กล้องวงจรปิดร้านทองออโรร่านะครับร้านสวายประชา
เอาขอไปฮะถนนสวัยประชาราชคลองสี่นะครับสวัยประชาราชคลองสี่
ตำบลตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกามาแล้วครับ
เสื้อกล้ามมา มาเสื้อกล้ามรองเท้าแตะชิลมาก นะครับ
นี่ครับมาใช้จักรยานยนต์เป็นภานะนะขี่มาจอดข้างร้าน
แล้วก็แต่งกายด้วยเสื้อกล้ามสีขาวมาชิวกางเกงขายาวแล้วนี่
แต่ที่ไม่ชิวคือชักมีดออกมาครับคุณผู้ชมฮะ
ที่ที่อยู่ที่ตู้โชว์ทองแล้วก็เอาสร้อยคอทองคำ

สิบเก้าเส้น ไปทั้งกำอะ โอ้โหนี่ไปทั้งกำอะ
เส้นมูลค่านี่แปดแสนเจ็ดนะครับ
แล้วก็พยายามจะออกจากประตูนิรภัยให้ได้แต่พนักงานกดปิดไว้
นี่ฮะคราวนี้เข้าไปจูงมือเลย

ครับ อยู่กับมีด ใช้มีดขู่พนักงานจะให้เปิดประตูด้วย อืม ประชิดตัวมากอะอืม
แล้วก็หนีไปได้ฮะมาเธอมาเปิดประตู
มุ่งหน้าไปตามถนนลำลูกกาครับเหตุเกิดประมาณเที่ยงของวันนี้นี่เอง
ขณะเกิดเหตุในร้านมีพนักงานผู้หญิงอยู่แค่สองคน

ธีรพัฒน์พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เขาเนี่ยนั่งเล่นเกมอยู่ตรงแถวใกล้ที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงประตูนิรภัยดังผิดปกติก็ออกมาดู
เห็นคนร้ายกำลังก่อเหตุชิงทรัพย์ครับ ใช้รถอะไรเป็นยานพาหนะ เท่าที่เห็นน่าจะเป็นเวฟขาว
เขามากระชากประตูร้านทองใช่กระชากแล้วมันเปิดไม่ออกมันก็ดังตึ้งก็เลยแบบสังเกตแล้วก็เข้าเข้าไปดู หันไปดูแล้วก็เห็นเขากระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไป เขาก็เหมือนพี่ที่ร้านเขาก็กดเปิดประตูใช่เพราะว่าเขาน่าจะกลัวโดนทำลาย พันตำรวจเอกมนัสเวททองอิ่มนะครับท่านผู้กำกับการสภ.คูคตเปิดเผยบอกว่าคนร้ายลงมือหลังจากที่ตำรวจสาย
เพิ่งจะมาตรวจสอบร้านทองอะนกรู้หรือเปล่านะฮะแล้วก็ลงลายมือชื่อออกไปห้านาทีนี่เองขณะนี้นะครับให้ชุดสืบสวนลงตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
เก็บพยาหลักฐานไปดำเนินคดีครับ

เนี่ยค่ะก็น่าจะเฝ้าดูอยู่นะคะ
ตำรวจมาเช็คเสร็จแล้วไปก็อีกนานกว่าจะกลับมาอีก
ก็ใช้ช่วงเวลานั้นก่อเหตุเลยนะคะ